มาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ
สำหรับแฟชั่นนิสต้าตัวแม่ชมพู่อารยาค่ะ
ที่มีกระแสข่าวเมาส์มาว่าเธอกำลังซดเกาเหลาอย่างอร่อยเลยนะคะ

ใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นนางเอกสาวจอมแบ๊วอย่างเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะ
ที่บอกว่าต้องแยกห้องแต่งหน้ากันเลยทีเดียว
รวมไปถึงนักแสดงสาวรุ่นน้องอย่างใหม่ดาวิกาด้วยนะคะ
งานนี้สาวชมพู่ก็ออกมาเคลียร์ให้ได้หายคล่องใจกันแล้วไปฟังกันค่ะ
อยู่บนบันลังตัวแม่อันดับต้นของวงการ
ก็ต้องยอมสละความเป็นส่วนตัวลงไปแต่โดยดี
ซึ่งชาวเน็ตก็ทำหน้าที่อย่างจริงจัง
ตามขุดเผือกในอินสตาแกรมส่วนตัวของแฟชั่นนิสต้าตัวแม่ชมพู่อารยา
พักหลังมานี้เจ้าตัวมักจะโพสต์ภาพสตอเบอรี่แบบถี่ยิบ
พร้อมกับแคปชั่นชวนสงสัยว่าเป็นการเปิดศึกเกาเหลากับนางเอกจอมแบ๊ว

เพราะก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าทั้งคู่ไม่มองหน้ากัน
ขณะบันทึกเทปรายการหนึ่งที่สาวเจนี่เป็นแขกรับเชิญ
อีกทั้งยังแยกห้องแต่งหน้ากันอีกด้วย
และล่าสุดกับกรณีของนางเอกรุ่นน้องใหม่ดาวิกาที่ขึ้นแท่นน้องรัก
แต่ว่ากันว่าผู้จัดการส่วนตัวกลับคิดไม่ซื่อปาดหน้ารับงานพรีเซนเตอร์ไปแบบหน้าตาเฉย
อีกทั้งนางเอกรุ่นน้องยังกลบเกลือน
ด้วยการโพสต์ภาพช่อดอกไม้ที่นางเอกรุ่นพี่ส่งไปให้กำลังใจในคอนเสิร์ตใหญ่ที่ผ่านมา
ส่วนเรื่องราวในครั้งนี้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับละครดังในอดีต
อย่างมัญญาริสยาโดยมีตัวละครสุดจี๊ดเป็นตัวเปรียบเทียบ
ล่าสุดตัวแม่แฟชั่นขอออกโรงเคลียร์ทุกข้อสงสัย

ใครอยากพูดอะไรก็ตามสบายเพราะเธอไม่เคยใส่ใจอยู่แล้ว

ก่อนจะยืนยันว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ระบายความในใจลงในโลกโซเชียลอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่มีอะไรเลยไม่ได้ตั้งใจสื่ออะไรเลย
คือก็คุยกับสตอเบอรี่อะ

ถ้าเคยสังเกตอย่างนี้ก่อนหน้านี้ชมก็ ชมก็เคยพูดกับผลไม้ผลหมากรากไม้อะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว

ก็ตั้งใจว่าจะเต็มที่เลย

เข้าใจคนเสพดราม่าเข้าใจคนดู
แล้วแต่จะมโนแล้วแต่จะอะไรกันเอาที่สบายใจเลยค่ะ
ตอนที่อัดรายการมีการแยกห้องแต่งตัวกันด้วยเพราะว่า

เป็นเรื่องปกติของแขกรับเชิญกับพิธีกรอยู่แล้ว
คือถ้าคนที่ติดตาม การใช้พฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียของชมอะไรอย่างนี้
ชมไม่เคยแบบว่าใช้เป็นที่ระบาย
กับน้องใหม่คือเราก็ยังแฮปปี้กันดีรักกันดีก็ปกติค่ะก็ปกติ
ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีการไม่มีอะไรเลย
คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดก็ยังส่งดอกไม้ไปให้ ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะ